คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ยังเป็นกระแสอย่างต่อเนื่องข้ามปีค่ะ
แม่ปองหรือทิศสมปองหรืออดีตพระมหาสมปอง ครับ
ได้นำเงินหนึ่งแสนบาทไปให้คุณแม่ในวันเกิดค่ะ
และกราบแม่นะคะที่จังหวัดชายภูมิค่ะ

เงินนี้ได้มาจากการสดขายของ
ผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะเป็นเงินก้อนแรกที่ได้มา

กราบเท้าแม่ครั้งแรกในรอบสามสิบปี
ที่โพสต์เอาไว้ในเพจแม่ปองนะคะ
นายสมปองนครไทยสงฆ์ค่ะหรือทิศสมปองนะคะ
กลับบ้านที่อำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิ
มีแฟนคลับไปด้วยนะคะเป็นสิบคน
นำเงินสดหนึ่งแสนบาทที่ได้จากการไลฟ์ขายสินค้า
เป็นเงินก้อนแรกที่ได้มาหลังศึกค่ะ

นางตานนครไทยสงฆ์อายุเจ็ดสิบห้าคือคุณแม่ป่วยอยู่นะคะ
แม่ก็อวยพรนะคะให้ทำธุรกิจค้าขายร่ำรวย
แฟนคลับและทิศสมปองก็ร้องเพลง
ยิ้ม ยิ้มสิหนึ่งสองสาม เป็นไงแม่ผม ขอยังไงได้อย่างนั้นแม่ผม
ก็ไม่ได้กราบแม่มาสามสิบปีนะครับ
เพราะว่าตั้งแต่เป็นเณรนะครับผมก็จะถูกปลูกฝังว่าจะ
พ่อแม่ไม่ได้ด้วยศีลสิบแม่มีแค่ห้าข้อ
มาเป็นพระสองร้อยยี่สิบเจ็ดอีกโอ้โหนี่ห่างกันไกลเลยสองร้อยยี่สิบสองข้อเลย

ให้มารับของขวัญปีใหม่หนึ่งหมื่นบาท

คือผู้มีพระคุณที่ทำให้ได้ครองพระเหลือง
จนได้ดีมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ครับ